ดูเรื่องของคนมือบอลกันบ้างเกิดกันไว้ช่วงที่แล้วเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าภายในเวลาสี่วันเนี่ยก่อเหตุปลาหินรถ ค่ะ
เสียหายไปถึงสิบคันนะคะยังดีที่ตำรวจเนี่ยรวบตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ทันค่ะ
เขาให้เหตุผลอย่างนี้บอกว่าที่ไปปลาหินใส่รถคนอื่นเนี่ย
เพราะตัวเองเครียด เครียดมากเสียพนันบอล
ก็เลยหาที่ระบายอารมณ์อันนี้เหตุผล ก็ไม่ต้องไปเล่นสิคะ
จะได้ไม่เครียด นั่นน่ะสิคะเดือดร้อนคนอื่นไปอีกนะ
ก็จะเห็นจากภาพเลยค่ะเป็นช่วงนาทีที่คนร้ายในขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ปาก้อนหินใส่กระจกรถที่จอดอยู่ริมถนน ซึ่งในช่วงวันที่ แปด กุมภาพันธ์จนถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนร้ายก่อเหตุแบบนี้ไปแล้วถึงสิบครั้งรถยนต์เสียหายไปถึงสิบคันนะคะ
เหตุการณ์ส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นบนถนนในเขตเทศบาลเมืองคอหงจังหวัดสงขลาค่ะ
ตำรวจพอได้รับแจ้งเหตุก็เลยต้องแกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิดและรถที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
พบว่าเป็นรถของป้าของนายพานุพงศ์โสภากุลอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งเขาไปยืมรถมาก่อเหตุ ก็เลยไปรวบตัวได้ที่บ้านเช่าภายในซอยสิบถนนทุ่งรีเขตเทศบาลเมืองคอหง
คุมตัวมาสอบสวนค่ะซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเขาก่อเหตุจริง
ก่อนจะถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ ผู้ต้องหาให้การแบบนี้เขาบอกว่า
ตอนนี้เขาอาศัยอยู่กับพ่อแค่สองคนที่บ้านเช่ามีเมียแต่ก็เลิกรากันไป
ลูกวัยสองขวบเมียเป็นคนรับไปดูแลตอนนี้เขาไม่มีงานทำมานานนับปีแล้ว
จากล่าสุดเคยทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งค่ะ สาเหตุที่ต้องมาปาหินใส่รถคันอื่น
เพราะเครียดทั้งปัญหาครอบครัวด้วยเล่นพนันออนไลน์ด้วย
ติดงอมแงมมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว ส่วนใหญ่ก็แพ้พนันละค่ะ และจำได้ว่าเคยแพ้มากที่สุดถึงกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อครั้งเล่นหนักด้วยนะคะ
ทุกครั้งที่แพ้พนันและเกิดความเครียดก็จะขี่รถไปตระเวนก่อเหตุแบบนี้ ครั้งสุดท้ายที่ก่อเหตุคือช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนก่อน
บริเวณถนนธรรมนูญวิถีหน้าสถานบันเทิงชื่อดังค่ะ ผู้ต้องหาบอกว่าสำนึกผิดนะคะ
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษเจ้าของรถทั้งสิบคันที่ถูกปลาหินใส่กระจก ซึ่งที่ทำไปเพราะเครียดจริงๆ
อยากขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
เสียเสียเยอะครับ เสียเยอะก็ แล้วถ้าเขาจอดนี่คือตั้งใจจะไปเอาทรัพย์
ไม่ หรือปลาระบายลมอย่างเดียว
เนี่ยนะคะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาแล้วค่ะ
ทำให้เสียทรัพย์คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.คอหงให้ดำเนินคดี

พบว่าผู้ต้องหารายนี้เคยก่อเหตุปาหินใส่หน้าโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งมาแล้ว
ถูกตัดสินจำคุกไปสามสิบวัน
เพิ่งพ้นโทษออกมาได้สองเดือนก็ก่อเหตุซ้ำอีกค่ะอ่า
มันก็ทำบ่อยๆซ้ำๆอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นนิสัย นะคะ